ในช่วงของปิดเทอมแบบนี้เราย้ำเตือนกันเป็นประจำทุกครั้งเรื่องของเด็ก
เยาวชนที่พากันไปเล่นน้ำคลายร้อน เออ บางทีไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่ก็ไปเล่นน้ำกันนะฮะ อากาศร้อนๆ เนาะ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมเด็กสี่คนพากันไปเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำหายไปหนึ่งคนครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ่อน้ำร่องสวนหลังหมู่บ้านตะวันงามครับในอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ชาวบ้านก็ได้พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยเหลือเด็กชายจักรินวรรณชัยนักเรียนชั้นป ห้า อายุเพียงสิบสองปี
ในสภาพเนื้อตัวก็ซีดเขียวไปแล้วนะครับหลังจากช่วยกันขึ้นมาจากร่องน้ำได้และเด็กก็เสียชีวิต
เด็กชายเอกเพื่อนที่ไปเล่นน้ำเนี่ยบอกว่าก็ชวนเพื่อนมาเล่นน้ำคลายร้อนกันสี่คน
ระหว่างที่กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานครับเด็กชายจักรินกับเด็กชายบีได้ร้องขอความช่วยเหลือ
ตัวเขากับเพื่อนเนี่ยก็รีบเอากิ่งไม้โยนไปให้ไปจับนะเด็กชายบีจับแล้วก็ช่วยดึงขึ้นมาจากน้ำ
ส่วนเด็กชายจักรินนั้นคว้ากิ่งไม้ไม่ทันจมน้ำหายไป นะจึงรีบวิ่งไปตามชาวบ้านที่ทำงานอยู่แถวนั้นไปช่วย
แต่ว่าเด็กชายจักรินนั้นเสียชีวิตไปแล้วตำรวจก็เลยต้องมีการนำศพนะฮะส่งให้กับสถาบันนิติเวชแล้วก็ประสานญาติมารับศพไปประกอบพิธีต่อไป นะฮะก็ย้ำเตือนแบบนี้เป็นประจำทุกครั้งคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะฮะอย่าให้ลูกหลานนั้นไปไกลหูไกลตาโดย เฉพาะในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ นะครับอืม ใช่ค่ะ